นี่ข่าวนี้ค่ะจะหมดกังวลดีหรือไม่ดีก็ไม่รู้นะคะ

ที่ตอนนี้ละครที่กำลังเล่น

กับนักแสดงรุ่นพี่พี่ก้อยรัชวิน
อารมณ์ในซีนคุณดูคุณดูอารมณ์ในซีนมันเผ็ดร้อนมาก
ว่าคิมเบอรี่เองเนี่ยนั่งชมทางจอทีวีใช่ไหม
พอเห็นซีนีโอ้โหของขึ้น

เอ่ยเพื่อนสนิทเอ่ยแท็กคลิปมาให้เธอแบบรัว

แท็กมาอีกเจอบล็อกแน่
อินกับแฟนละครก็แฟนตัวจริงนี่แหละค่ะ

เปลี่ยนช่อง
ทำบททำบท ไปไกลเลย

ไปไกลเลย แหม เออ
เห็นแววพ่อบ้านกลัวแฟนมาแต่ไกลเลยนะจ๊ะ

ฝากอีกหนึ่งคนก็คือพี่ตูนบอดี้ส
ลมเห็นว่าที่ภรรยาเลิฟซีนแบบ
เผ็ดร้อนดูเด็ดเผ็ดมันกับพระเอกรุ่นน้องขนาดนี้
พี่ตูนโตแล้วเป็นผู้ใหญ่ใช่ป่ะ

แต่พอเห็นปุ๊บยกมือขึ้นมา

ทนดูไม่ได้เอ็นดูมากเลย
ขนาดชาวร็อกที่ว่าแกร่งวิ่งมาแล้วทั่วประเทศนะ
เจอแบบนี้เข้าไปเกินจะรับไหวจริงจ้า